ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
หรือสรชศได้ฝึกศูนย์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยจำลองเหตุการณ์ช่วยเหลือลูกเรือประมงกลางทะเล
และการสกัดกั้นภัยคุกคามและปัญหาความมั่นคงทางทะเล

เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงบินมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ประสบเหตุกลางทะเล
พื้นที่อ่าวไทยตอนบนจังหวัดระยอง
ระยะทางกว่าสิบไมค์ทะเลจากฝั่ง
เพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือล่ม

ที่ถูกจำลองเป็นโรงพยาบาลสนามทางเรือ

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยปฐมพยาบาลได้ไม่ต่าง
จากโรงพยาบาลบนชายฝั่ง
และการจำลองเหตุการณ์การปราบรามการทำประมงผิดกฎหมาย

รวมถึงการเข้าจับกลุ่มชาวประมง
ตรวจค้นอาวุธและตรวจสอบประวัติบุคคลที่อยู่ภายในเรือ
เป็นภารกิจการฝึกภาคปฏิบัติทางทะเล
ของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล

ซักซ้อมร่วมกับกองทัพเรือเป็นประจำทุกปี
โดยยึดหลักสกัดกั้นภัยคุกคาม

สอดคล้องกับภารกิจที่ผ่านมาของสอนชน

แรงงานประมงในน่านน้ำโซมาเลีย

โดยสอนชนนะครับได้ประสาน กองทัพเรือ
โดยมีนายหารประสานงานที่บาเลน
ในการขอรับการสนับสนุนตรวจสอบว่า
เรือวอเตอร์นี่วันนะครับอยู่ที่ไหน
การลักลอบในส่วนของการทำผิดกฎหมาย
ในน่านน้ำของประเทศไทย
อย่างเช่น ในส่วนของการลักลอบนะครับขนน้ำมัน
นะครับเข้าที่บริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในส่วนของเรือประมงของประเทศเพื่อนบ้าน
มาลักลอบทำการ ประมงนะครับในน่านน้ำไทย
เราก็ได้มีการจับกลุ่ม
แล้วก็ในส่วนของการส่งลูกเรือกลับประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับในส่วนของ

แล้วก็ในส่วนของ ทรัพยากรของเราครับ
อีกภารกิจสำคัญคือการดูแลรักษาความสมดุลทางท้องทะเลไทย

ถือเป็นภัยต่อทรัพยากรทางทะเล
โดยจะทำงานร่วมกับภาคเอกชน
ใช้เฮลิคอปเตอร์บรรทุกสารที่ใช้ขจัดคราบน้ำมัน

บินโปรยสารลงจุดที่ตรวจพบด้วยความรวดเร็ว
ทำให้น้ำมันแตกตัวและจมลงทะเลประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ก่อนจะสลายไปเองตามธรรมชาติ
เป็นไปตามมาตรฐานสากล
สำหรับปีนี้การฝึกทั้งหมดของสอนชน
บูรณาการการฝึกร่วมกับกองทัพเรือ

กรมเจ้าท่า กรมประมง
และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

มุ่งเน้นพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร

เพื่อป้องกันและปราบรามภัยคุกคามรูปแบบใหม่
ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางทะเล

ครินทร์ กมุตโยธิน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน